เอาคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของช่วงวันปีใหม่เนี่ย

เวลาว่างไม่ได้เลยก็ต้องไปแบบไปท่องไปเที่ยวกันบ้าง
แต่ว่าที่เรานำเสนอบ่อยมากก็คือ

ดาราสาวหลายคนเขาออกมาแบบ
เผยผิวรับลมหนาว

หน้าหนาวไงถึงต้องแบบเผยผิวกันสักนิดนึง
เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้หนาวมากนะคะ

แฟชั่นเซ็กซี่เซ็กซี่ที่เรียกได้ว่าเป็นการ

นี่ภาพแรกยังแค่น้ำจิ้มเมื่อกี้นะ มา

งานนี้เหล่าฟอลลอเวอร์ก็ได้ยนต์

ดาราสาวสุดเซ็กซี่คนนี้เอมมี่
มรกฏโอ้ตายแล้ว

เนี่ยคุณดู แต่เสื้อคลุมก็ถอดออกเถอะค่ะ

มีไฮโซหนุ่มเนี่ยเขาเป็นช่างภาพส่วนตัวหรือเปล่าก็เลยต้องมีการแบบปิดปิด
บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็เห็นแค่พอหอมปากหอมคอแล้วกันแค่นี้ก็น่าจะ
ทำเอานุ่มเนี่ยตาค้างพอสมควรแล้วนะคะ
และที่สำคัญก็ทำทะเลภูเก็ตเนี่ยเดือดขึ้นมาเป็นกองเลยทีเดียว

โอ้โหนี่น้ำเดือดเลยนะเนี่ยคุณ
ดูค่ะโอ้ยแซ่บคุณบอกเลย
เอมมี่ก็เอมมี่เถอะมาเจอคนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าโตเป็นสาวแล้วค่ะแต่อวดได้
จะเป็นใครล่ะคะถ้าไม่ใช่นางเอกภาพลักษณ์เรียบร้อย

ที่นานทีปีหนจะโอบอวดโฉมนะคะในชุดบิกินี่

คุณพ่อด้วยแล้วก็คุณภูผาด้วย
เอ้ย โดนใจ เออ
แต่ด้วยไม่รู้ว่าพ่อห่วงหรือว่าเกรงใจ

เจ้าตัวเขาก็เลยขอปิดแค่ท่อนบน
เปิด ท่อนบน เปิดท่อนล่างอย่างเดียวก็กระไรอยู่
ดิฉันก็สลับกันนิดนึงเผื่อมีลุ้นนะคะอะไรอย่างนี้

ที่ร่วมทริปไปด้วยเนี่ยอวดความขาวจั๊ว

ให้ทายอายุดีกว่า๓๐ต้นเลยเนี่ย
แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆค่ะ